คุณผู้ชมช่วงหยุดยาวนี้หลายคนก็ใช้บริการรถสาธารณะนะคะ
จะเป็นรถตู้รถทัวร์ต่างก็ตาม
แต่อยากถามคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่าเคยเจอรถสาธารณะแบบนี้ไหม
บุฟเฟ่มากรับไม่อั้นนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งก็ใช้บริการรถตู้โดยสารสาธารณะนี่แหละ

ปรากฏว่าก็นั่งไปจากต้นทางใช่ไหมคะ
นั่งไปรถตู้ก็รับมาทีละคนสองคนสามคน
จนกระทั่งคุณผู้ชมไปดูคลิปซิว่าสรุปแล้วรับขึ้นมาเนี่ยกี่คน

ปลอดภัยนะคะมันเต็มรถแล้วอะค่ะคิดถึงความ

ผู้หญิงคนนี้นะคะก็ขึ้นบริการรถตู้โดยสารสาธารณะนะคะ
เส้นทางนาจลวยอุบลราชธานี
ซึ่งรถคันนี้แวะจอดรับผู้โดยสารตลอดทาง

ขอถ่ายคลิปหน่อยแล้วก็ทักท้วงคนขับรถไปเลย
บอกว่าพี่จะรับไปอีกกี่คนกันแน่ในเมื่อมันเกินกฎหมายกำหนดแล้วนะ กฎหมายเนี่ยเขากำหนดให้นั่งได้ไม่เกินสิบสองคนถูกไหมครับ

แต่ที่พี่รับขึ้นมาเนี่ยถ่ายคลิปเวียนไปแล้วก็นั่งนับนิ้วไปเนี่ยนะคะสิบเก้าคน ถูกซึ่งมันเยอะเกินไปแล้ว โอ้รวมคนขับก็ยี่สิบสิ

ควรจะให้ผู้ประกอบการเขาเพิ่มจำนวนรถ
หรือเปล่าไม่ใช่มาแบบรับอัดอัดเข้าไปจนเป็นปลากระป๋องแบบนี้ครับ
ถึงขั้นพูดเลยด้วยว่าแล้วถ้าเกิดขับไปแล้วมันเกิดอุบัติเหตุตายกันขึ้นมาเนี่ย
ใครจะรับผิดชอบอะ เธอก็เลยเอาคลิปนี้โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก นะคะ นั่นสิฮะ
แล้วเธอก็ บอกว่ามีการอัปเดตสถานการณ์เพิ่มเติมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนถึงจุดหมายปลอดภัยดี
ซึ่งระหว่างทางก็มีคนบกรถตลอดนะแต่สุดท้ายคนขับก็ยอมตามที่เธอว่าแหละ
ก็คือรถเต็มแล้วให้รอคันถัดไปซึ่งเขาบอกว่าตอนที่รถวิ่งถึงอำเภอเดชอุดมเนี่ย
คนขับบอกว่ารถหนักไปต่อไม่ได้ ถามว่าต้องทำยังไง โอ้โห
ก็ต้องจอดแล้วก็ถ่ายผู้โดยสารลงประมาณสักห้าคนเพื่อให้ขึ้นรถตู้คันถัดไป
แล้วก็ค่อยขับตามตามกันไปเรื่อยจนถึงบขศอุบล
ก็เท่ากับว่าถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยดีแหละ
แต่เธอก็บอกนะคะว่าจริงที่ลงคลิปนี้เนี่ยไม่ได้อยากจะร้องเรียนกรมการขนส่งอะไรนะ
ไม่ใช่ว่าใจดีหรอกเคยร้องแล้วไม่มีประโยชน์ร้องไปแล้วก็เจอเหมือนเดิม
ส่วนกฎหมายของกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเอาบอกเอาไว้เลยละกันนะคะ
เขากำหนดไว้แบบนี้นะคะรถตู้โดยสารสาธารณะทุกประเภท
นั่งได้ไม่เกินสิบสามที่นั่ง ต้องจัดวางรูปแบบที่นั่งแถวหลังสุดให้มีช่องทางเดิน
กว้างไม่น้อยกว่า ยี่สิบ เซนติเมตรใช้เป็นทางเดินออกประตูด้านท้ายของรถให้สะดวก
เวลาขึ้นลงหรือเวลาเกิดอุบัติเหตุลดการสูญเสียแล้วก็ทรัพย์สินด้วยนะคะ
ถ้ามีใครฝ่าฝืนก็จะพิจารณาอัตราโทษปรับสูงสุด ห้าหมื่น บาทนะคะ ครับ